อีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงในสังคมออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าจำกันได้มีภาพภาพหนึ่งที่เราเห็นกันบ่อยค่ะ
เป็นภาพของเด็กชายก้มกราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

เพราะว่าปัจจุบันเด็กชายคนนั้นเป็นข้าราชการอยู่ที่จังหวัดสงขลาค่ะ
สังคมออนไลน์กำลังมีการแชร์ภาพของเด็กชายรายหนึ่ง
ก้มกราบพระบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ยังจังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
โดยภาพดังกล่าวถือเป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์
แล้วก็มีการตามหาเด็กชายในภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
จนกระทั่งต่อมาพบว่าคือนายพยุงศักดิ์กาลามิกค่ะ
สำหรับนายพยุงศักดิ์กาลมิกปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการ
สำนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพภาคสี่จังหวัดสงขลา
โดยที่นายพยุงศักดิ์เคยเปิดเผยกับสื่อมวลชนขณะนั้น
ตอนนั้นยังเด็กมากจำความไม่ค่อยได้
มีโอกาสไปรับเสด็จกับแม่ แม่ผลักออกให้ไปกราบ
ก็เดินออกไปก้มกราบพระบาทท่านดังในภาพ
เมื่อการเวลาผ่านไปทำให้ฉุกคิดได้ว่า
กระทำดังกล่าวช่างบังอาจจริง
เพราะถ้าวันนั้นไม่ทำก็คงไม่มีวันนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะนายพยุงศักดิ์ยังเปิดเผยความรู้สึก
กับสื่อมวลชนเมื่อหลายปีก่อน ว่าจริงๆแล้วส่วนตัวไม่เข้าใจคำว่า
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พอมานึกจริงๆ ธุลีก็เล็กอยู่แล้ว
นี่เป็นละอองธุลีก็ยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่ เมื่อเราไปถวายความจงรักภักดี
แล้วทรงประทับยืนนิ่งให้เรากราบพระบาท ก็หมายถึงว่าเราเป็นอะไรที่เล็กมาก
แต่พระองค์ทรงไม่ละเลย เพราะฉะนั้นละอองธุลีพระบาทคนนี้
จะถวายความจงรักภักดีตลอดไปนะคะ